มีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
เมื่อเธอถูกเพื่อนสนิทของสามีหลอกให้ไปรับสามีเพราะว่าเมาเหล้าอยู่
ความจริงแล้วสามีกำลังทำงานอยู่นะครับเธอหลงไปด้วย
สุดท้ายถูกคมขืนแล้วก็ฆ่าทิ้งศพหมกป่าเอาไว้
ญาติและสามีติดตามหาจนพบศพนะครับก่อนจะรุมประชาธรรมผู้ต้องหาจนสลบ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวไป เจาะประเด็นจากรายงานครับ
หญิงอายุ สิบแปด ปีที่เพิ่งมีลูกวัย สิบเอ็ด เดือนต้องกลายเป็นศพ
ถูกทิ้งในป่ากกภายในซอยสุวินทวง๒๔เขตมีนบุรี
กรุงเทพมหานครหลังหายออกจากบ้านเกือบหนึ่งวัน
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นพบว่าเปลือยท่อนล่าง
สันนิษฐานว่าเธออาจจะถูกลวงมาข่มขืนแล้วฆ่า
ก่อนจะนำศพไปทิ้งอำพราง คดีนี้ผู้ที่ตกเป็นผู้สงสัยคือ
นายยุติพงศ์สุขเจริญอายุ ยี่สิบสอง ปี เพื่อนของสามีผู้เสียชีวิต
ซึ่งมีความใกล้ชิดกัน ก่อนเกิดเหตุนายยุติพงศ์ก็เป็นคนไปรับ
ผู้เสียชีวิตออกมาจากบ้านช่วงตีสี่ของวันที่ สิบสอง
กันยายนที่ผ่านมาโดยใช้อุบายว่าสามีของผู้เสียชีวิต
ดื่มสุราเมาไม่ได้สติอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสุวินทวงจึงให้ไปช่วยพาตัวกลับบ้าน
จากนั้นผู้เสียชีวิตได้ซ้อนรถจักรยานยนต์ออกไปด้วย
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวเข้าไปภายในซอยที่เกิดเหตุ
และลงมือข่มขืนก่อนจะฆ่าแล้วนำศพไปทิ้ง
หลังก่อเหตุช่วงประมาณหกโมงเช้านายยุติพงศ์ได้โทรศัพท์ไปบอก
สามีผู้เสียชีวิตให้มาช่วยเหลือโดยอ้างว่าถูกกลุ่มวัยรุ่น
สี่ถึงห้า คนรุมทำร้ายจนรถจักรยานยนต์ล้มทับ
ส่วนผู้เสียชีวิตหายตัวไป เมื่อนายธวัชชัยเดินทางมาถึง
ได้มาช่วยยกรถขึ้นก่อนเดินออกตามหา
กระทั่งพบรองเท้าแตะหนึ่งข้างแต่ยังไม่พบตัว
ต่อมาญาติของผู้เสียชีวิตออกเดินลุยป่ากกตามหาผู้เสียชีวิตอีกครั้ง
ช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มแล้วก็ไปเจอแมวดำตัวหนึ่ง
จึงวิ่งตามไปจนพบศพนางสาวปริศนาในสภาพท่อนล่างเปลือย
ส่วนด้านบนสวมเสื้อตัวเดียวไม่มีเสื้อชั้นใน
หลังพบศพทางญาติได้นำตัวนายยุติพงศ์มาสอบถาม
และถูกรุมประชาธรรมจึงยอมปริปากครับว่า
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
ผู้ทำเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจอะมันก็ควรที่จะ
ไอ้นี่ตั้งแต่ที่แรกหยุดทำตั้งแต่ที่แรก
ไม่ใช่ว่าทำไปจนแบบขนาดนี้
แล้วเราแบบคือมันฆ่าได้เลือดเย็นอะ
มาแบบทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คิดว่าเราตามหาผู้ตายไม่เจอแน่นอน
แล้วอยู่บ้านโดยแบบเย็นชาไม่รู้ไม่รู้สึกรู้สา
จนเราไปเอาตัวมานั่นแหละถึงได้แบบยอมทุกอย่าง
ด้านนายธวัชชัยตำราเรืองอายุสิบเก้าปี

คาดคิดว่าเพื่อนสนิทจะกล้าทำถึงขนาดนี้
เพราะก่อนเกิดเหตุได้มาหาที่ทำงาน

แต่กลับมาทำแบบนี้กับภรรยาของเขา
เพิ่งมีลูกอายุเพียงสิบเอ็ดเดือนเท่านั้น
จึงรู้สึกแค้นใจมาก
แล้วเห็นว่าเรากับดำเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย

ที่เขานำพาภรรยาเราไปทำแบบนี้

ด้วยความที่โอเคเรามีภรรยา

ชีวิตเรามันจะเดินไปข้างหน้าต่อได้ยังไงพี่
ก็ต้องทำงานนะพี่ทำงานเก็บตังค์
หาเงิน เลี้ยงลูก
คดีนี้ญาติผู้เสียชีวิตเชื่อว่า
นายยุติพงศ์ไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียว
เพราะจากการเค้นถามอ้างว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีก สามถึงสี่ คน
ต้องรอให้ทางตำรวจสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
เพราะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนวมินเก้า
ยังไม่สามารถให้การได้
ด้านการดำเนินคดีตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ล่าสุดพบโทรศัพท์ของผู้เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักของนายยุติพงศ์
และกำลังตรวจสอบหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

เมืองต้นเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพรวมถึงเสพยาเสพติด
ส่วนกรณีข่มขืนต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์ในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ และขยายผลว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหรือไม่ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน